มาหน่อยดีกว่าเป็นพระเอกที่หลายคนบอกว่าเห็นทีไรก็อดกลืนน้ำลายไม่ไหว

คัมแบ็คมาแล้วพี่แจ๊คหายคอแห้งแน่นอนนะคราวนี้
พอสรันค่ะนี่คัมแบ็คกลับมาเล่นไอจีหลังจากที่หายไปเป็นเดือนคุณผู้ชมนะคะ
แล้วบอกเลยว่ากลับมาทั้งทีความแพรวพราวยังไม่มีลดลงเลย
แล้วกลับมาคราวนี้เหมือนทวีคูณกลายเป็นนุ่มขี้อ่อยเบอร์แรงด้วยนะจ๊ะ
ไม่อ่อยไม่รู้ดูภาพนี้คุณผู้ชมแหม
โชว์อ่างโชว์หุ่นโชว์รอยสักขนาดนี้บอกเลยว่า
เอฟซีใจบอดีกันหลายคนแล้วเด้อนะคะ
แล้วก็ไม่ได้มาแค่ภาพเดียวคุณผู้ชมลงอ่างลงสระแบบนี้คุณค่ะ
เลื่อนไปอ่านแคปชั่นเขาสักนิดนึงอ่านไปอ่านมาม้วนตัวบิดเลยค่ะ
หนุ่มพอชเขาหยอดเอาไว้แซ่บบอกว่า
ถ้าเธอหิวบอกเรานะเดี๋ยวเราทอดสะพานให้ กรอบไหมกรอบไหมสะพานอะ เออท้องร้องไหมพี่แจ๊ค
ตอนนี้ เดี๋ยวพอจัดให้นะคะจริงๆคือเห็นภาพนี่หลายคนก็แอบแซวนะว่าหิวอะเออไม่ใช่ว่าหิวพอสนะไม่ได้จะทะลึ่งตึงตังนะคุณผู้ชมอาหารเขานั่นมาเป็นถาดเลยน่ากินทุกอย่างเลยนะคะและ
ดีก็ไปส่องไอจีคุณพอสสรันเขาได้เลยนะคะเพราะว่านอกจากจะได้ดูหน้าหล่อๆกับภาพสวยๆหุ่นแซ่บๆของพอสแล้ว
เรียกยอดไลค์ไม่ได้ไง ใช่ นะคะโอ้

อะไรนะไม่อยากเป็นเสือเพราะว่าจะได้มีแก้มนุ่มให้เธอขยุ่มนั่นเอง
อยากเป็นเสืออยากเป็นเสือฉันพูดผิด